ว่าอินเดียจะยังคงเป็นประเทศที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม
และการแต่งงานด้วยการคลุมถุงชนเป็นเรื่องปกติในสังคมนะครับ
แต่ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจและก็ค่านิยมตะวันตกที่เพิ่มขึ้น
ก็ทำให้คนหนุ่มสาวปัจจุบันมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป
ประกอบกับเทคโนโลยีทันสมัยแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์
ที่ก็ทำให้พวกเขาสามารถตามหาความรักด้วยตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ
แอปพลิเคชันหาคู่เดทที่กำลังเป็นที่นิยม

มองว่าการออกเดทกับการแต่งงานนั้นเป็นคนละเรื่องกัน
ถึงแม้พวกเขาจะเลือกคู่เดทด้วยตัวเอง

หลายคนยังคงต้องฟังความเห็นของพ่อแม่ครับ
ดูเผินนี่ก็เหมือนกับบรรยากาศภายในสถานบันเทิงทั่วไป
แต่ที่จริงแล้วแขกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่มาทั้งหมดนี้
เป็นกลุ่มผู้ใช้งานแอปพลิเคชันสำหรับหาคนรู้ใจชื่อดังของอินเดีย

ด้วยความหวังที่ว่าอาจจะได้พบกับคนรู้ใจสักคนในที่สุด
พลิเคชันหาคู่ดังกล่าวได้รับความนิยมในหมู่หนุ่มสาวชาวอินเดีย
เห็นได้จากยอดการดาวน์โหลดที่พุ่งไปถึงกว่า เจ็ดแสน ครั้งในช่วง สิบ เดือน

นักวิเคราะห์ข้อมูลของบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์แห่งหนึ่งยอมรับว่า
ทรูลี่แมดลี่ กลายเป็นแอปที่ใช้ประจำ
จนเป็นเหมือนงานอดิเรกไปแล้ว
ความสำเร็จของแอปพลิเคชันหาคู่รักนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าแปลกใจในอินเดีย
ซึ่งยังเป็นประเทศอนุรักษ์นิยม
และการเข้าพิธีสมรสด้วยการคลุมถุงชน
ก็ยังคงเป็นบรรทัศน์ในสังคม

การแต่งงานกับคนต่างเชื้อชาติและศาสนา
ถือเป็นเรื่องที่ต้องห้าม
แต่คนหนุ่มสาวที่เติบโตมาในยุคของการเติบโตทางเศรษฐกิจและแนวคิดทันสมัยก็รับเอาวัฒนธรรมตะวันตกมาใช้กันค่อนข้างมาก
และมีจำนวนไม่น้อยที่กล้าจะเสี่ยงแหวกม่านประเพณี
แอปพลิเคชันหาคู่ในอินเดียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ด้วยบริษัทผู้ให้บริการอย่างครอบคลุมกว่า สิบ เจ้า
และจากการสำรวจพบว่ามีผู้ใช้งานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกว่า หนึ่ง ล้านคน
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลักษณะนี้ไว้ในมือถืออย่างน้อยหนึ่งแอปด้วยกัน
คนรุ่นใหม่ช่วงอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบหก ปี จะไม่ใช้บริการของเว็บไซต์แต่งงาน
หันมาใช้แอปพลิเคชันหาคู่เดทแทน
ก็เล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
จนทำให้ในเดือนมกราคมตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นถึงร้อยละ
ของบริษัทผู้พัฒนาแอปพลิเคชันหาคู่เดทอีกรายในอินเดียอย่างทริล
จอร์ดอิสราเอลหนึ่งในผู้ก่อตั้งบอกว่า
เขาย้ายถิ่นฐานมายังอินเดียหลังพบว่าตลาดสมาร์ทโฟนที่นี่เติบโตอย่างรวดเร็ว
ควบคู่ไปกับประชากรคนหนุ่มสาวในปัจจุบัน
โดยกว่าครึ่งของประชากรทั้ง หนึ่งพันสองร้อย ล้านคน
มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี
และจากผลการสำรวจของบริษัทวิจัยแห่งหนึ่งก็พบว่า
ขายสมาร์ทโฟนในปีนี้จะพุ่งขึ้นอีกร้อยละหกสิบเจ็ด
สำหรับเป้าหมายสูงสุดของ ทรูลี่ แมดลี่ คือ
ต้องการให้ผู้หญิงสมัครเข้ามาใช้บริการกันมากขึ้น
ซึ่งปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จก็คือ
การรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
เนื่องจากก่อนหน้านี้เกิดคดีข่มขืนร้ายแรงขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
พลิเคชันดังกล่าวมีมาตรการการตรวจสอบที่เคร่งครัด
สำหรับป้องกันผู้ใช้งานผู้หญิงจากผู้ไม่ประสงค์ดี
หรือผู้ใช้งานที่ปลอมแปลงตัวตน
โดยผู้หญิงสามารถป้องกันผู้ที่จะเข้ามาชมโปรไฟล์ส่วนตัว
และกำหนดให้เฉพาะคนที่เธอกดชื่นชอบเท่านั้นจึงจะสามารถเห็นข้อมูล
นอกจากนี้ผู้พัฒนายังยืนยันว่าแอปพลิเคชันของพวกเขาปลอดภัย
เนื่องจากมีพาสปอร์ต ที่อยู่ เว็บไซต์ และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ใช้งานในการยืนยันตัวตน
นักศึกษาหญิงจากสาขาวารสารศาสตร์วัย ยี่สิบ ปีรายหนึ่งบอกว่า
ชื่นชอบและใช้งานแอปพลิเคชันนี้บ่อย แต่นับตั้งแต่ลงทะเบียนใช้งาน
เธอก็ยังไม่เจอชายหนุ่มที่ถูกใจสักคน
และแม้จะดูเหมือนว่าการที่เธอใช้แอปพลิเคชันลักษณะนี้
เป็นการต่อต้านประเพณีการแต่งงานเก่าแก่ รวมถึงการประพฤติปฏิบัติทางสังคม
แต่เธอก็ยอมรับว่ายังไม่พร้อมที่จะยกเลิกความคิดของพ่อแม่ในการเลือกคู่ครองให้
บอกว่าการออกเดทกันก็เรื่องหนึ่งแต่การลงหลักปรักฐานกับใครสักคน
เป็นสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และถึงเธอจะมีความรัก หรือพบกับใครสักคนจากแอปพลิเคชันนี้
แต่เรื่องแรกก็คือต้องผ่านการคัดค้านจากพ่อแม่
และประเด็นสำคัญก็คือหากชีวิตคู่ล่มลงเธอก็ไม่สามารถโทษใครได้
เห็นได้ว่าแม้นักพัฒนาแอปพลิเคชันจะหวังให้ผู้หญิงหันมาใช้งานกันมากขึ้น
แต่ก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าผู้หญิงอินเดียยังคงตัดสินใจให้ครอบครัวของเธอ
สัญหาคนที่ใช่ให้มาเป็นคู่ชีวิตอยู่ต่อไป